ลักษณะของโรงเย็นทุกโรงเย็นมันจะมีกระจก ไอ้จังหวะที่เราหยิบผ้าเราก็เหลือบไปเห็นมันก็เป็นฝ้า ฝ้านะฝ้ามันมีรอยมือลูบ เอาไว้ดูหน้า เพราะว่าความเย็น เฮ้ย
โจ้ก็เลยถาม ถามจริงมันมีเรื่องอะไร พี่คิดอยู่ในใจนะว่าป้าที่เขาทำกับข้าวให้เรากินนะอาจจะเป็นคนเดียวที่นอนอยู่ในโรงก็ได้ อืม อืม

สถานีผีดุและก็แน่นอนฮะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่นะครับ
และวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญให้ได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคย
เรื่องต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ฟังกันคิดว่าเรามาฟังเอาเพื่อความตื่นเต้นฟังเอาเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ
ต้อนรับคุณเบาวิวครับสวัสดีครับเบาวิว สวัสัดีครับสวัสดีคร บ
มาว่ากันถึงประสบการณ์วันนี้ที่เราจะมานั่งคุยกันอันนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
ประสบการณ์ตรงเลยครับงานศพตามสั่งก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อประมาณสักหนึ่งปีที่แล้วละ
เบาวิวเนี่ยโดยที่มีอาชีพรับจัดดอกไม้อยู่แล้ว
รับจัดดอกไม้หมายถึงว่า ดอกไม้ งานศพ งานงานศพ
ก็คือมีอยู่งานหนึ่งนะฮะก็เขาได้ติดต่อบอวิวไป เป็นงานศพของคุณยาย อายุเยอะแล้วครับ ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด แล้วอายุ
ซึ่งคนติดต่อเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าประจำที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเรียกใช้เราประจำ
ก่อนว่าไม่ใช่งานศพงานเดียวนะฮะ ก็งานอื่นด้วย ทีนี้สายโทรศัพท์เนี่ยเข้ามาประมาณสักสามโมงเย็น ซึ่งคุณยายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ซึ่งคืนแรกที่เราไปจัดเนี่ยก็คือเราไปคุยเรื่องงานก่อนจะเอาแบบไหนครับ อืม
ก็เลยคุยกับพี่ติ๊กพี่ติ๊กนี่คือเป็นเจ้าภาพที่ประสานงานมา
คุณยายมีลูกเยอะมาก เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยครับ
แล้วก็ลูกหลานเยอะเพราะแกเป็นผู้สูงอายุ
ก็เลยปรึกษากันทีนี้พี่ติ๊กที่ติดต่องานมา
เป็นขาวเขียวเพราะว่าคุณยายสั่งไว้
ปกติงานศพก็จะเป็นขาวดำ

ไม่ว่าจะเป็นผ้าผูกไม่ว่าจะเป็นดอกไม้
ไม่ว่าจะเป็นโรงหรืออะไรนะให้เป็นขาวเขียวหมด

แล้วก็ประสานงานตกลงว่าโอเคเดี๋ยววันนี้
ยังไม่ลดน้ำศพเนี่ยเดี๋ยวจะทำงานภาพไปก่อน
เดี๋ยวส่วนดอกไม้อย่ามาลงวันพรุ่งนี้
ก็คือว่าเราเตรียมสถานเตรียมสถานที่ไปเกาะ
ก็เลยขนผ้ามาจัดพื้นที่โดยรอบ
มาผูกผ้าที่เต็นท์มาผูกผ้าหลัง
คราวนี้เจ้าภาพต้องการหลังฉากโลงเนี่ย

อ่าที่เราเห็นตามเป็นส่วนมากจะเป็นผ้าม่าน
เพดานจะสูงคือต้องใช้บันไดสูง

แขกมาเยอะเราจะได้เตรียมสถานการณ์ได้ทัน

วัดเนี่ยปิดสี่ทุ่มนะแต่จะไปเปิดอีกทีหนึ่งตีห้า
ถ้าจะอยู่ทำกลางคืนก็ต้องนอนค้างที่วัด

ของวัดเพราะว่าเขาเป็นมีกฎของเขา
ว่าถ้าจะอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ถึงเช้า
ไม่ให้ออกไปไหนแต่ว่าไฟสาราเนี่ยยังเปิดได้ปกติ

เราก็ปรึกษากับทีมงานว่าเราจะอยู่กันไหม
แล้วบอก เฮ้ย งานใหญ่ขนาดนี้ต้องทำให้มันเสร็จ
เรามาคือจำนวนน้อยก็ไม่เป็นไร
คราวนี้เจ้าภาพบอกว่าเดี๋ยวมีญาติพี่น้องมาอยู่เป็นเพื่อน
แล้วก็อุ่นใจยังมีลูกหลานเขามาอยู่เป็นเพื่อน
ทีนี้ตอนหัวค่ำเนี่ยก็ยังอุ่นใจอยู่ครับเพราะว่าลูกหลานเยอะ
พอสักสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เริ่มกลับกันไป
กลับกันไปทยอยกลับกันไปก็จะเหลือคนนอนเฝ้าประมาณสักสามคน

เขาก็ปีนขึ้นไปผูกผ้าหลังผ้าม่าน
ส่วนลุงปอนก็ไปจัดดอกไม้บางส่วนที่มีมาอยู่
วิวก็จัดดอกไม้บางส่วนที่ใช้ลดน้ำศพ

แกก็เดินมาน่าจะเป็นลูกหลานเป็นเป็นลูกแกนะ
อายุก็ประมาณสักเกือบหกสิบแล้วแหละ
แกก็มาเดินดูในงานถามว่าหนูเอาอะไรไหมเอาน้ำอะไรไหม
แล้วบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลตัวเอง ครับ
สักพักหนึ่งป้าคนนี้แกก็เดินมาบอก
หนูหนูบอกไอ้หนูคนนั้นดิอย่าไปเหยียบโรง
ผมก็เลยหันไปมองโจ้ตะโกนถามไปโจ้จะไปเหยียบโรงนะ
ไม่ได้นะ ใช่ เขาถือเขาถือ แล้วโดยสภาพของโรงจะอธิบายพี่แจ๊คก่อนว่า โรงเย็น
คราวนี้คนแถวบ้านเบาวิวเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าที่อื่นจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะ
เขาจะเอาศพเนี่ยเข้าไปใน แต่โรงตั้งโชว์ โรงเปล่าโชว์ข้างบน เก็บไว้ในโรงเย็น เป็นโรงเปล่า
เจ้าภาพเขาสั่งไว้ว่าไม่เห็นโรงพวกนี้เลยให้เอาผ้าคุมให้หมด
ไม่เห็นโรงเย็น อ๋อครับ ไม่เห็นโรงเย็นแล้วก็ไม่เห็นโรงข้างบนด้วย เอาผ้าตีให้มันหมดเลย
เป็นสีขาวหรือสีเขียวอะไรก็ได้ตามบาวิวออกแบบบาวิวก็โอเคตกลงให้
ทีนี้น้องโจ้เนี่ยเขาบอกพี่มาช่วยผมจับบันไดหน่อยผมต้องขึ้นไปที่สูง
ผมกลัวผมก็เลยไปจับบันไดผมก็ต้องปีนโต๊ะเพราะมันจะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง
ที่จะลองบันไดอยู่เพราะมันสูงไม่พอไงฮะผมก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะตัวเนี้ย
ซึ่งระดับของโรงก็จะเราจะเห็นโรงพอดีเลย
แล้วด้วยลักษณะของโรงเย็นทุกโรงเย็นมันจะมีกระจก
เอาไว้ดูหน้า เอาดูหน้ากระจกไว้ดูหน้า เราก็ขึ้นไปยืนข้างบน ลุ้นเออ
เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีกระจกแต่เราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่มองกระจก
เราก็ไม่อยากจะเห็นศพเราก็กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แล้วก็ไปจับขาบันไดก็จับไปจับมาแล้วก็หยิบผ้า
จังหวะที่เราหยิบผ้าเราก็เหลือบไปเห็น มันก็เป็นฝ้า

สักพัก น้องโจ้ตะโกนพี่ พี่ไปดูหน้าคุณยายเหรอ?

แล้วก็หันไปมองเลยด้วยวิสัยของคนที่เขาทักแล้ว

หรือข้างนอก มันต้องมาจากข้างในเพราะว่าไอ้ความเย็นมันอยู่ข้างใน
อ่าเป็นไอน้ำมันมีรอยมือรูปฟุบ
จากตอนแรกไม่มีนะ ใช่ไม่มี

เราก็สรุปว่าโอเคนั้นเราจะ

เหมือนเรื่องนี้ก็เก็บเอาไว้ในความรู้สึกของ
ที่เรารู้สึกผิดธรรมดาผิดธรรมชาติผิดเวลาไปหน่อย

ก็ผ่านไปวันรุ่งขึ้นก็คือจัดดอกไม้จริง อืม
ทีนี้พี่ติ๊กเนี่ยเขาเอารูปมาให้
เป็นรูปคุณยายบานเท่านี้นะรูปคุณยายเป็นบาน
เป็นรูปคุณยายสมัยสาว
ที่จะเป็นรูปขาวดำเป็นรูปวาด เป็นรูปสเก็ตอะ ครับ อ๋อ

เป็นรูปวาดคือเขาจะให้สวยคุณยายตอนสวยนะฮะ
เราก็ได้ชมไปโอ้คุณยายนี่สวยเนอะ
ตอนเราจัดดอกไม้กรอบรูปเนี่ยก็จัดไปเรื่อย
ไปเรื่อย ก็เลยเรียกลุงปอนมานี่มานี่มานี่ดูภาพดิ

ก็แกล้งลุงปอนเล่นเพราะแกเป็นคนขี้กลัว
สักพักหนึ่งเบาวิวก็หยิบดอกไม้เนี่ยมันมีหลงมาสีชมพูเนี่ย
ก็ใส่ไปในกรอบรูปเพื่อให้มันเด่น
ลุงปอนก็เลยบอกเบาวิวพี่ติ๊กก็บอกว่า

ไม่เป็นไรหรอกพี่โหสองสามดอกให้มันให้มันเด่นหน่อย
ถึงเราอะจะเอาสีชมพูใส่ ใช่
เพื่อให้มันดูแบบหน้าลงแล้วมันรูปคุณยายจะได้เด่น
แล้วก็ยกกันหามก็ไปตั้งรูปคุณยายตรงกลางเลย
แล้วก็มีดอกไม้ประดับเต็มเลย

ดอกไม้ก็เกือบพังอะ
แล้วก็หันไปโอ้คงไม่เป็นไรหรอก
แต่เราตั้งไม่มั่นคง
คิดในทางที่ดีแล้วก็หยิบมาตั้ง
แล้วก็ผูกให้ดีผูกล้างให้ดี
เขาก็เชิญไปกินข้าวเบาวิวก็เดินลงมาจากสารา
ข้าวกำลังเข้าปากเลยล้มอีกคล่ม

ล้มแน่เลยหันกลับไปมองบนสาราพลาดแล้ว
ลุงปอนก็เลยถามว่าเบาวิว ไม่เชื่อก็ ลองเอาออกหน่อยนะ

เผื่อมันจะดี ไม่เป็นไรหลวงปอน

สีชมพูมันดอกมันหักหมดเลย
เราก็ต้องดึงของที่มันหักออกอะครับ

เปลี่ยนดอกไม้ช่วงกลางคือคืนคืนที่ห้า
แล้วก็จะไปจัดอีกทีนึงวันปลง
คราวนี้คืนที่ห้าเนี่ยฮะมันจะเริ่มมีอะไรที่มันแบบมีพิสดารมากขึ้น

พอสามทุ่มคนก็จะเริ่มทยอยกลับ
ลูกหลานก็จะเริ่มทยอยกลับสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เราก็จะเริ่มลงดอกไม้ก็คือจะลื้อดอกไม้เก่าออกมา

หลวงพ่อเดี๋ยวอาจจะนอนค้างที่นี่นะครับ

ไม้น่าจะทำทั้งคืนเพราะดอกไม้เยอะ
ก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อทำวัดเช้า
ก็ถ้าเกิดจะกลับก็เดี๋ยวค่อยไปเอากุญแจมาเปิด
ก็เลยไปถามเจ้าภาพว่าคืนนี้มีใครเฝ้าบ้าง
แต่ป้าบอกอ๋อก็มีลูกหลานเหมือนเดิมสองสามคน

แล้วก็มีป้าที่แกคอยดูตั้งแต่คืนแรกแกก็มาดูแล
ก็จัดไปเรื่อยประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง

หนูช่วยไปยกถาดอาหารหน่อยแมวมันจะกิน
เราก็ตะโกนบอกโจ้หนูไปยกถาดอาหารของคุณยาย

ถาดอาหารที่เอาวางไว้ตั้งข้างโรงศพ

สักพักหนึ่งประมาณสักตีสามครึ่ง
ไประยะหนึ่งดอกไม้ก็จะเสร็จแล้ว

ก็เลยมานอนที่โซฟาหน้าโรงมันจะมีชุดรับแขกใหญ่

แล้วก็มีลูกหลานเขานอนอยู่หน้าตรงพระสวดสองคน

แล้วก็มีป้าคนนี้แกก็คอยดูแลเรา
เราขาดเหลืออะไรแกก็จะคอยหยิบคอยมาให้เราตลอด

คราวนี้โจ้เนี่ยเขาก็เพลียเขาก็หลับไปตอนไหนเราก็ไม่รู้
สักพักนึงป้าแกก็มาสะกิด
หนูหนูไปดูแมวมันจะกัดดอกไม้

ไปดูแมวหน่อยเนี่ยแมวมันจะมากัดดอกไม้

แล้วก็เอาอะไรมากั้นไม่ให้แมวมันเข้า อืม

ก็หลับไปสักพักป้าแกก็มาสะกิดอีก

ป้ากินอะไรนี่มันจะตีสี่แล้วทำไมหนูกินอะไรอะ
ไม่เอาไม่กินป้า

พอวันสุดท้ายเป็นจัดที่เมน

เบาวิวเดี๋ยวพี่ติ๊กเนี่ยอยากจะได้หน้าเมนเป็นนกยูงสองตัว
แต่ข้างน้องยูเนี่ยพี่อยากจะได้เป็นบอร์ดใหญ่
จะมีภาพมาให้คุณยายเริ่มตั้งแต่ที่แรกเลย
ดีไหมเขาถามผมผมบอกดีสวย

ผมก็เลยตกลงไปทำที่เมนกัน
เมนมันก็จะเป็นเมนในสาราเลย อืม
เนรมิตเริ่มทำงานกัน

ไม่กินป้าบอกหนูกินข้าว
ป้าตั้งไว้เลยเดี๋ยวกินกัน

หนูกินน้ำป้าฟังไว้เลยเรายังทำงานอยู่เพราะเราจะรีบให้มันเสร็จ
หลวงพ่อแกเดินมาบอก บาวิวคืนนี้จะนอนค้างนี่ไหม
หนูยังไม่กล้านอนเลยเนี่ย เพราะว่ามันหน้าเมนด้วยไม่รู้จะไปนอนตรงไหน
หลวงพ่ออย่างนี้แล้วกันหลวงพ่อไม่ต้องล็อกประตู
เดี๋ยวเสร็จตอนไหนอย่าหนูกลับตอนนั้นเนี่ยอย่าหนูล็อกไว้ให้
ตามนั้นก็แล้วกันสักพักหนึ่งป้าแกก็เดินมาดู
ไอ้หนูขาดเหลืออะไรไหม ไม่ไม่มีอะไรแล้วป้า

แกก็ทำกับข้าวให้กินแกก็ไปนั่งทำกับข้าวสักห้าทุ่ม
เจ้าภาพแกเดินมาดูที่เมนว่าวิวเป็นยังไงบ้างก็โอเคครับ
แต่พี่รูปแบบเบาวิวคงจะไม่ได้ใส่นะมันไม่เข้าเดี๋ยวหนูกองไว้ตรงนั้นเนี่ย
อยากจะใส่ตรงไหนได้ก็ใส่ไปพอระหว่างพักครึ่งเที่ยงคืนได้
ลุงปอนแกก็ไปนั่งกินข้าวเบาวิวก็ไปนั่งชิม
ชิมข้าวที่ที่ป้าแกเอามาให้เป็น เป็นเป็นปลาต้มหวาน ทำไมลุ้นจังเลยวะ
แล้วก็ของหวานโบราณสักสองสามอย่าง แล้วก็นั่งกินใส่ไส้ ครับ
แล้วแกก็ยื่นอัลบั้มให้ดูอ้าวทำไมเหรอคุณปอน
ดูดิดูดิอัลบั้มดิ แล้วก็เปิดไปเปิดไปเปิดไป

เบาหวิวสังเกตไหมเนี่ย
ทำไมในอัลบั้มมีแต่รูปอีป้าคนนี้

ก็เห็นจะแปลกแล้วแกอาจจะเป็นลูกที่เลี้ยงป้ายายก็ได้

เลยถามลุงแล้วป้าแกไปไหน

พอป้าแกไปทำกับข้าวอยู่ในครัว
แล้ววันนั้นมีเด็กลูกน้องมาช่วยอีกคนนึง

แต่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเที่ยงคืน
ก็เปิดไปเรื่อยก็กินขนมไปนะ
กินไปสองห่อแล้วก็เปิดแล้วก็กินไปเลย
พอเปิดไปช่างไปเจอรูปสุดท้าย

เก็บความรู้สึกอยู่ในใจที่เราคิดไว้

แล้วป้าคนที่แกยกกับข้าวมาให้เนี่ย

เราก็ปิดอัลบั้ม

ลุงปอนบอวิวว่านะ

ลุงปอนบอกมันคาใจว่ะบาบิว

ติ๊กป้าคนนี้เป็นใครเหรอ

ถ้าถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งคือเป็นลูกเป็นลูก หน้าเหมือน ลูกคนโตหน้าเหมือน บอกลุงปอน จะเหมือนไม่เหมือนตอนนี้ไม่

โจ้บอกว่า ไม่ออกกินข้าวกันเหรอ เออ

โจ้เดี๋ยวเรามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง

โบวิวก็มองสะท้อนกระจกกลับไป

ไปวางไปเข้าไปในเดินเข้าไปในสารา

เดี๋ยวนอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาลุยต่อ
น้องพี่ขออนุญาตได้ไหมมาสี่คน

เดี๋ยวเช้าหกโมงพี่ก็ไปแล้วพี่มาจัดดอกไม้งานศพญาติเนี้ยก็ตกลง ผมก็ขนของเข้าไปในห้องมันก็ไม่ได้มี
คน อืมนโยบายส่วนมากทั่ว

น้องนอนสี่คนพี่ไม่ว่าหรอก
แต่มาห้าคนพี่ให้นอนไม่ได้
ห้าคนที่ไหนพี่ครับหนูมากันสี่คนเนี่ยจะโกหกทำไมเนี่ยเดินออกไปหน้าประตูเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายอะเนี่ยป้าแก่ๆเนี่ยเดินไปเนี่ยอยู่หน้าประตู
ไม่ใช่ไม่ได้มาด้วยกัน ผมมากันสี่คนไม่เชื่อพี่มาดู
อย่าโกหกนะผมดูในกล้องวงจรปิดแกเดินออกไปแล้ว
ครับ แล้วก็มานั่งคุยบอกลุงปอนมันไม่ใช่แล้วแหละวะ
เขาบอกว่าเรามากันห้าคนโจ้ก็เลยถาม ว่าพี่วิว
ถามจริงมันมีเรื่องอะไร อยากรู้ไหมจะเฉลยให้ฟัง
พี่คิดอยู่ในใจนะว่าป้าที่เขาทำกับข้าวให้เรากิน

ครับ เท่านั้นแหละพี่เอ้ยมันเหมือนลูกบิดประตูมันดัง
เท่านั้นทุกคนมันรวมก้อนอยู่บนเตียงเลยครับ
แล้วมันดังแล้วคงคิดว่าคงจะเป็นพนักงานอย่าคิดในทางที่ดีนะ
แต่มันจะประจวบเหมาะอะไรจังหวะที่เราพูดพอดี
ไอ้โจ้บอกจริงเหรอพี่จริง
พอพี่ดูกับลุงปอนแล้วในอัลบั้มมันรูปป้าคนนั้นเนี่ย
ที่มันอยู่กับเราตั้งหลายคืนเนี่ยโจ้บอกว่า
ไม่ใช่หรอกพี่ตอนที่ผมผูกผ้า
ก็ในโรงมันก็ไม่ใช่หน้าป้าเนี่ย
เธอป้าแกตอนนั้นอายุเก้า
แต่อาจจะมาตอนยังเป็นสาวก็ได้ ครับ
เราจะไปรู้ได้ยังไงแต่พี่เห็นรูป
ก็นั่งเถียงอยู่ในห้องสักพักหนึ่ง
เบาวิวตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเบาวิวออกมาข้างนอกครับพี่ติ๊ก
พักผ่อนที่โรงแรมเนี่ยมาดูเลยรีบมาแก้ไขเลย
เมนที่วัดโทรมาบอกว่าตอนนี้ดอกไม้ล้มหมดเลย
กระถางดอกไม้ครับเป็นกระถางปูน
แล้วก็มีนกยูงพาดลงมาล้มตกลงมาหน้าเมนนกยูงนี่หักหมดเลย ลมก็ไม่มีพายุก็ ไม่มี อื ม อืมล้มไม่ อยู่ในศาลา เมนใน ศาลา มันไม่มันไม่ใช่เมนที่อยู่บนลอยๆมีลมพายุไม่มี มันเหมือนมีคนผลักเราก็เลยบอกลุงปอน้องใส่เช้าเราต้องไปแล้วแหละ ต้องรีบไปลุงปอบอกว่าไม่ทำให้มันเสร็จครับครับ อืม
จะเสร็จไม่เสร็จก็ทำให้มันเสร็จแล้วก็ถามว่าแล้วใครจะไป
ไปหรอกเช้าแล้วค่อยไปหกโมงก็รีบออกกันไปเลย
ก็ไปถึงที่เมนสิ่งที่เห็นนะฮะสภาพดอกไม้ที่มันพัง
แต่ยังตกแต่งได้และพี่ติ๊กแกก็มาพอดี ครับ
บอกว่าวิวแล้วทำยังไงแล้วมันจะทันไหมบอกพี่ทัน อืม
แต่ก่อนที่จะทันไม่ทันเนี่ยหนูมีเรื่องจะถามพี่
หนูก็เลยบอกพี่หนูถามพี่จริงนะ ผู้หญิงในรูปนี้
ป้าแกมีลูกกี่คน แกมีลูกเจ็ดคน อืม อ่า
รูปหมู่เลย ลูกแกคนไหนบ้างอะ
ก็ชี้คนนี้คนนี้คนนี้คนนี้แล้วคนนี้หลานคนนี้คนนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครอืม
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณยายไง แล้วเราก็เล่าความจริงให้แกฟังบอก โอ้
ติ๊กเชื่อไหม คุณยายมานั่งอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่คืนแรก
เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง
แกมาปลุกแกมาเรียกแกมายกถาดข้าวแล้วถาดข้าวแกก็ยกข้าวมาให้หนูกิน
พี่ติ๊กบอกจริงเหรอ แล้วพี่ติ๊กถามว่า และที่สำคัญคือเรากินไปแล้วไง
แล้วถัดข้าวอยู่ไหนนู่นไงพี่หน้าเมนอะ
ตั้งอยู่ข้างเมนด้วยไงหนูตั้งกินอยู่นู่นน่ะแกก็เดินเดินไปดู
จริงเบาวิว อันนี้พี่เชื่อเลย พอพี่ซื้อปลาต้มหวานที่แกชอบ ครับ อื
ขนมใส่ไส้ที่แกชอบมาให้เพราะในงานไม่ได้เลี้ยงทำปลาต้มหวานเลี้ยง
แล้วก็ในงานเนี่ยไม่มีขนมใส่ไส้เลี้ยงมีแต่ของคุณยายอย่างเดียว
แล้วพี่เชื่อไหมไอ้ห่อใส่ไส้เนี่ยหนูยังกิน
ยังทิ้งอยู่ตรงอัลบั้มรูปนี้อยู่เลยพี่ได้ว่าเออจริงงั้นพี่เชื่อแล้ว
นั้นหนูทำให้เสร็จเถอะ พี่ติ๊กแกก็เลยไปเอาทูบมาแล้วก็ขอเข้ามาคุณยาย
บอกว่าคุณแม่เขาเรียกแม่นะแม่ หลานเขามาทำดอกไม้ให้
ก็ไม่มีเจตนาอะไรหรอก แต่พี่ติ๊กก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า อืม
คุณยายเนี่ยแกเป็นคนที่ชอบอะไรให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบ
เจ้าระเบียบ ทำให้มันเสร็จทำให้มันครบ เออ
เราก็เลยบอกโอ้คุณยายก็ไม่บอกแต่ทีแรกเราก็คิดในใจนะ
แต่เราไม่ได้พูดอะไรกันสุดท้ายแล้วเราก็ทำงานจนเสร็จ
บางส่วนแต่สิ่งที่มันล้มพังอะไรเจ้าภาพเขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ถือโกรธอะไรฮะ
ก็เลยไปขอเข้ามาคุณยายแล้วก็มองไปที่รูปคุณยายอืม
มันมีแววตาแบบภาพมีชีวิต ขนลุก มันไม่เหมือนกับภาพวาด
มันเป็นภาพวาดแต่มีชีวิต เออมันไม่เหมือนกับภาพวาดทั่วไปคือจะออกแบบด้านๆหน่อย
แต่อันนี้คือดูดูแบบมี ดูมีแววตามีมีประกายมันดูแบบ
แล้วก็บอกเจออีกแล้วอย่างนี้ไม่ไหวนะมาเฮียนมากเลย
เดี๋ยวนะคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ที่ฟังแล้วรู้สึกมีความกดดันกับอาชีพ
การจัดดอกไม้หน้างานศพ คือต้องคลุกคลีอยู่กับศพที่ไม่ใช่ศพญาติของเราเองอะ อ่าใช่ครับ
ใช่แต่ในเคสนี้อย่างที่เบาวิวเล่าให้ฟังเหมือนกับเจ้าของงาน
เจ้าของงานคือไม่ใช่เจ้าภาพนะเจ้าของงานคือเจ้าของงานจริงจริงอะ
อ่า เขามาพยายามจะมาดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาสั่ง
อ่าใช่ ไม่เอา ดอกไม้สีชมพูก็ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา
เราก็เลยมานั่งประมวลภาพว่าแกก็คงมาเฝ้าจริงจริงครับ
อีกยายหนึ่งแกก็รักเอ็นดูเรา อืม แต่สิ่งที่สำคัญคือของที่เบาหวิวกินเข้าไปอะ
ขนมใส่ไส้อะ เออไส้อร่อยแต่ว่าแต่มันแป่งๆนะ
แต่เป็นขนมใส่ไส้ที่พี่ติ๊กเนี่ยเขาซื้อมา ไหว้ เขาซื้อมาไหว้คุณแม่เขาจริง
ไหว้เอาคือในที่นี้หมายถึงว่าเอามาใส่ชามแล้วก็วางไว้ข้างโรงศพ

นี่คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สองนะที่ผมเคยฟังเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการจัดดอกไม้งานศพ
น่ากลัวทุกวันนี้ยังทำอาชีพนี้อยู่ป่ะ
อาชีพนี้เราจะรับเฉพาะคนที่สนิทอย่างเดียว

นั่นคือเรื่องของงานศพตามสั่งโอ้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมนะฮะ
สำหรับเบาวิวของเราต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่านะครับอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับฟังรับชม
ในทิศทางของความบันเทิงนะครับเรื่องมันจะดูแบบโอเวอร์มันจะดูเฮ้ยจริงหรือเปล่า
อันนั้นผมว่าอย่าไปสนใจมันนะฮะคืนนี้ต้องบอกเลยฮะว่า
ทางสถานีผีดุของเราขอบคุณนักเล่าจากโซเชียลอีกหนึ่งท่าน
ขอบคุณเบาวิวครับ ขอบพระคุณ ครับ แล้วก็ครั้งหน้านะครับ ครับขอบคุณครับ
สถานีผีดุของเราจะมีแขกรับเชิญที่จะมานั่งคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญเรื่องอะไรและเป็นใครนั้น
วันนี้เราทั้งสองคนหมดเวลาแล้วก็ลาไปก่อนฮะ
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้
Save ตัวเองแล้วก็ Social Distancing กันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ